ผมยังถามว่าเอ๊ะคิดว่าคุณเศรษฐาจะโหวตผ่านไหม

แต่ว่าผมมาเห็นสัญญาณที่วันจันทร์
ภาพหลุดของคุณเนวินชิดชอบ
มันยิ่งทำให้ผมก็การันตีความมั่นใจมากขึ้นว่า

ถูกครับเพราะว่าในวันใน
วันนั้นเนี่ยมันทำให้ผมย้อนไปถึงความทรงจำวันที่
ครม.คุณอภิสิทธิ์คลอดเกิดขึ้น

คุณภาพประวัติศาสตร์ที่คุณเนวินโอบกอด

ถ้าสไตล์คนที่มีสัญชาตญาณ

เขาเรียกว่าเข้าขั้นระดับเซียนเหยียบเมฆ

ผมว่าคุณเนวินไม่เป็นสองรองใคร
ถ้าจะไปพบปะหรือแอบไปพบคุณทักษิณ

ก็ไม่จำเป็นมาเป็นพื้นที่แบบนั้น
แต่การชิงเปิดเร็ว
ก่อนใครภาพอย่างเงี้ยเท่ากับว่า
ไม่ใช่แค่มาเยี่ยมมาแสดงความ

เพียงแต่อย่างเดียวแต่หมายความว่าเป็นการการันตีว่า

ซึ่งความจริงถ้าคุณเนวินจะไปโดยโดยไม่ให้ใครเห็นก็ได้

แต่ครั้งนี้คือนอกจากเนี่ยคือว่าต้องมาให้ผู้ที่มีอะไร
ผู้นำทางจิตวิญญาณสุดแล้วแต่จะเรียกอะ

เท่ากับว่านี่คือความเชื่อมั่นอย่างหนึ่ง
ที่ผมเชื่อว่าคุณเศรษฐาเนี่ยมาแน่

ปัจจัยที่สองผมดูจากการโพสต์หรือข่าว
ในวันเดียวกันของพลเอกเลิศรัตน์รัตนวานิช

นะครับว่าคือพลเอกเลิศรัตน์เนี่ย
ก็เป็นนายทหารชั้นผู้ใหญ่อดีตนายทหารชั้นผู้ใหญ่
มาชิกเนี่ยท่านเตรียมทหารรุ่นเจ็ดนะครับ
แต่ว่าเป็นรุ่นน้องพลเอกประวิทย์ก็จริง
แล้วก็แต่ว่าประวัติการศึกษาหรือการราชการโดดเด่น

เคยถูกวางตัวจะเป็นปลัดกระทรวงกลาโหมในรัฐบาลคุณทักษิณหากไม่ถูกทำรัฐประหารในปีสี่เก้าเสียก่อน
สายสัมพันธ์ส่วนตัวคุณเลิศรัตน์แน่นอนนะครับแต่คราวเดียวกันเนี่ย
น้องนะครับที่นายทหารชั้นผู้ใหญ่อดีตที่ไปเป็นวุฒิสมาชิกเนี่ย
ก็จะให้การเคารพนะฮะ คุณเลิศรัตน์ในฐานะที่เป็นรุ่นพี่
และเป็นครูบาอาจารย์ด้วยเขาเป็นอดีตอาจารย์ที่โรงเรียนเสนาธิการ
ก็เคย ถ่ายทอดนะครับความรู้ต่างๆตรงนี้ก็ผมเห็นแล้วว่าน้ำหนักเนี่ยเขามาโพสต์
แล้วท่านก็พูดในเชิงเขาว่า รัฐบาลแห่งชาติในทัศนคติของท่าน
นะครับเพราะว่านี่คือปัจจัยที่สองมันไปสู่เชื่อมปัจจัยที่สาม

รัฐบาลสองพรรคการเมืองสองปจะต้องเดินหน้า

มันนำไปสู่ว่าไอ้ที่เราเชื่อกันมาตลอด
นักวิเคราะห์หลายคนเชื่อว่ามีความเป็นไปได้
หากนายรัฐมนตรีจะไปถึงขั้วระดับ step ที่สี่คือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
ผมเลยมองว่าบรรยากาศทางการเมืองมันถูกทำให้สังคมไม่น้อย
ถูกทำให้หวาดกลัวหรือกังวลใจว่าฉากทัศน์สุดท้ายมันจะเป็นแบบนั้น
ดังนั้นคนเขียนบทเนี่ยเก่งคือหมายถึงว่าการกำหนดรีโมทว่า กลัวมากใช่ไหม
มันไม่ถึงหรอกฉากทัศน์ที่สี่ที่คนไทยสังคมไทยกำลังกังวลเนี่ย
งั้นกลับมาที่ฉากทัศน์ที่สองก็คือเศรษฐาทวีสินนั้นอารมณ์ของผู้คนบอกว่า
ความรู้สึกไม่น้อยที่ตัดสินไปแล้วว่าอย่างน้อยคุณเศรษฐาก็ยังดีกว่า
ที่จะให้เก้าอี้นายกรัฐมนตรีตกไปถึงพลังประชารัฐและพลเอกประวิตร
นี่คือ สาม ประเด็นที่ผมมองว่าเอาละวันที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยภาพแหลมคมมากขึ้นว่า
มีแนวโน้มสูงว่าคุณเศรษฐาจะชัดเจนนะครับ
แม้ว่าในช่วงเวลานั้นหลายคนจะยังมองว่าไม่น่าจะได้
อาจจะไปถึงคุณอนุทินหรือคุณบิ๊กป้อมอ่า
ใช่ยังยังยังมีความรู้สึกกันแบบนั้น
แต่สุดท้ายคุณเศรษฐาก็เมื่อวานนี้ผ่านฉลุยเลย
เพราะอย่าลืมนะครับคุณภาคภูมิผมคิดว่า
ผู้นำในซีกฝ่ายอนุรักษ์นิยมเนี่ย
เขาก็ประเมินอารมณ์ของผู้คนว่าถ้าสมมุติว่า
วันหนึ่งการโหวตนายกรัฐมนตรีมันตกไปถึงวันที่ต้องโหวตชื่อพลเอกประวิตร
สถานการณ์บ้านเมืองมันคงรู้สึกว่าแน่นอนครับโกลาหล
แล้วก็คงคิดว่าไอ้อารมณ์ที่เราเชื่อในบทละครเนี่ย
ด้วยความกังวลใจเนี่ยในระยะเวลาเดือนหนึ่งเนี่ย
ที่ถูกมองทำให้เข้าใจ ต่อพลเอกประวิตร

แต่หลังๆมันทำให้รู้สึกว่าพลังประชารัฐเนี่ย
มาก็ช้าในการเข้าร่วมรัฐบาล
ภาพการปล่อยข่าวต่อรองว่าจะเป็นตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้ก็เยอะ บางคนรู้สึกเอ๊ะไม่น่าจะใช่แล้ว
สำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐ